พาไปดูเรื่องของการละเล่นแบบโบราณกันบ้างดีกว่า
อยู่ที่จังหวัดพยาวไปดูนี่เลยประเภทนี้ประกวด

ของชาวบ้านจากหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือต่างเข้าร่วมการประกวดแล้วก็แข่งขันไก่ต่อที่ชาวไทยลื้ออำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเขาจัดขึ้นครับเป็นการส่งเสริมแล้วก็เป็นการละเล่นการเลี้ยงไก่
ที่มีตั้งแต่ดั้งเดิมของชาวไทยลื้อแล้วก็สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วกะ
ในเรื่องของวิถีชีวิตของการทำมาหากินของชาวไทยหรือในยุคโบราณ
แล้วก็พัฒนานำมาเป็นการประกวดการแข่งขันครับ
มันเป็นยังไงเบื้องต้นเดี๋ยวเราลองไปถามคนที่นั่นดีกว่า

เขาเรียกว่าอ่าจำลองเหตุการณ์ต่อไก่หมานนะครับอ่า

เพื่อให้ไก่ป่าตัวที่อยู่ในสุ่ม

การนำไก่ปลามาขังเอาไว้อยู่ในสุ่มที่มีความมืด

จากนั้นครับเขาก็จะนำไก่ต่อแต่ละตัวมาทำตั้งล่อไว้บริเวณโดยรอบโดยรอบของมัน

รอบสุ่มสีดำที่วางไว้เห็นไหม

ส่วนรอบเนี่ยก็คือไก่ต่อ
แล้วทีนี้พอเปิดซูมออกมา
เจ้าตัวไก่ป่าพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ย
มันเดินไปหาไก่ต่อตัวไหน

แสดงว่าไก่ต่อตัวนั้นดูรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิ

พอมันเริ่มตีเท่านั้นแหละเขาจะไม่ให้มันตีต่อนะ
พอตีปุ๊บรู้แล้วรู้แล้วว่าตัวนี้อ๋อไก่
ไก่ต่อตัวนี้มีเสน่ห์แล้วก็เป็นฝ่ายชนะไป

สำหรับการเลี้ยงไก่ต่อแบบปัจจุบันนี้นะ

ยังเป็นสัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามแล้วก็มีราคาดีด้วยนะ
พอๆกับไก่ชนผมบอกได้เลย

การเล่นไก่ตั้งไก่ต่อนี่เป็นยังไง

แต่ใครไม่รู้ก็มาอธิบายให้ฟังแล้วก็ให้ได้ดูภาพแบบนี้นี่แหละครับ

มันต้องมีเสน่ห์ดึงดูดงอน
คือมันจะต้องมีวิธีการที่จะดึงดูดมาด้วย
ตีแล้วจบเลยเห็นไหมเขาจะมาจับแยกทันที
อ่า แบบนี้แหละครับ
แปลกดีแปลกดีเหมือนกันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ยคุณผู้ชม

ก็เป็นการละเล่นโบราณที่เขายังสืบทอดกันมาจากยุค
คือเนี่ยเขาใช้การจับเวลาด้วยการเอาขันเจาะรูใส่น้ำ

ใช่มันจะมีแบบขันเจาะรูใส่น้ำแล้วก็ค่อยให้ขันจมลงไป
ตั้งเวลาจับเวลาด้วยนะ

อยากรู้ใช่ไหมไปลองฟังกันครับ
ไก่นี่เดี๋ยวจะบินแล้วเหรอ?

ไก่ต่อ

คุณบินไม่ขึ้นแล้ว คุณบินไม่ขึ้นแล้วล่ะ จะเป็นหนอนไก่
อาจจะบินขึ้นมากกว่าคุณก็ได้ อย่าแย่งกัน

เดี๋ยวพาบิน โอเคไปไหนคะ?

เอ้า ไปเรื่อยก็ไปเลย ไปไหนล่ะ